สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ โอเคกลับมากัน
ฮะกับข่าวใส่ไข่เราจะเข้าข่าวกันเลยเพราะวันนี้

รมอสัญจรวันนี้ไปเรียกได้ว่าไปบุรีรำ
ซึ่งบุรีรำเป็นอีกหนึ่งเมืองที่ตอนนี้เขาบอกโอ้โหได้งบตั้งหมื่นกว่าล้านนะฮะ
แต่แน่นอนตอนนี้เขาบอกว่าพลังดูดเยอะนี่
แน่นอนคิดถึงบุรีรำคุณคิดถึงอะไรคุณเหมียวประวันรัฐ
แล้วก็อะไรนะ สนามฟุตบอล

แน่นอนแล้วก็ครอบครัวชิดชอบเนี่ยแหละที่เราเห็นบุรีรำเนี่ย

ก็คือเมื่อวานนี้นะฮะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

เรียกว่าตรวจเยี่ยมความพร้อมของประเทศไทย
เมื่อนายกมาถึงก็ได้เยี่ยมชมนิทัศกาล
เกี่ยวกับรถจักรยานยนต์การแข่งขันของสนามต่าง
รวมทั้งให้กำลังใจผู้สนับสนุนและก็เยาวชนที่เข้าร่วมแข่งขันและผู้ฝึกหัด
กับการขับขี่รถจักรยานยนต์หรือชุดนักแข่งรถมอเตอร์ไซค
ประเภททัวริ่งนะครับโดยนายกได้ขับขี่จำนวนสองรอบสนาม
แล้วก็ได้ลงมาขอบคุณเจ้าหน้าที่และผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด

คุณเนวินชิดชอบเขาก็เตรียมของขวัญให้นายกเหมือนกัน

หมวกกันน็อกลายไทย

หมวกกันน็อกลายไทยนะฮะอยากมีไม่ทราบมีภาพหรือเปล่านะฮะ

ได้นำหมวกกันน็อกมาใส่พร้อมให้สื่อมวลชนถ่ายรูปก่อนที่จะทำการ

แล้วก็ก่อนกลับนายกได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับบรรดานักแข่งทั้งสองทีม
แล้วก็ได้มอบลายเซ็นบนหมวกนะฮะเพื่อเป็นที่ระลึกให้กับเจ้าหน้าที่สนามด้วย
แน่นอนว่าการไปครั้งนี้อีกคนนึงที่ไปต้อนรับนายกครั้งนี้

คือคุณหนูอนุทินนะชาญวิรากุลเนี่ย
พี่หนูอนุทินกับคุณเนวินอย่างที่บอกว่าเป็น

ต้องเรียกพี่หนูปกติเรียกพี่หนู
พี่หนูเนี่ยก็เป็นคนที่ไปรับเออว่ะทำไม
เรียกอาเนวินเรียกพี่หนูเรียกนี้ แปลกผู้สื่อข่าวนะฮะก็บอกว่าก่อนที่นายกเนี่ยจะขึ้นรถก็เดินไปยังถนนคนเดินเซาะกราว อ่าอันนี้ดังอยู่
นายเนวินนายอนุทิน
มาส่งแล้วก็พูดคุยอย่างอารมณ์ดีก่อนที่นายกจะหันกลับกล่าวว่า

ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ
นะฮะแล้วก็นาย นายเนวินก็ได้กล่าวว่าขอให้นายกเดินทางกลับด้วยความปลอดภัย

อันนั้นเป็นรัฐมนตรีการท่องเที่ยว
มนตรีการท่องเที่ยว นะนั่นนะฮะเป็นรัฐมน ใส่ผ้าขาวม้าเหมือนกัน

ผ้าขาวม้าสวยมากคุณแม่ดูสิ นะฮะ

แต่ท่านบอกว่าไม่ต้องรักมากแต่อย่าเกลียดก็พอ

อารมณ์ดีขับรถไง

ทุกคนก็กลัวว่าถ้าจะบิดคือถ้ามีขยมนะถ้าขยม

เออใช่มีคนบอกว่าท่านเก่งนะขับทุกอย่างมอไซค์ก็ขับได้
ก็คุยกับไก่ชนยังคุยได้เลยจำไม่ได้เหรอ

เสนอข่าวไปเราเสนอข่าวไป

ก็คุกกี้เสี่ยงทายก็ยังเต้นได้เลยจำไม่ได้เหรอ

ออกอยู่ออกอยู่ วันพุธวันพุธไหนแล้วนี่ยังไม่เลยไม่เห็นหมวกลายไทยเลย อันนี้ อันนี้ น่ะว่า เออก็ เป็นของขวัญ
อันนี้เป็นภรรยาของคุณเนวินนี่ป้าตายป้าตายเนี่ยเป็นภรรยาของคุณเน

รุณาชิดชอบนะฮะก็เป็นคนที่ผูกผ้ากม้าต้อนรับนายกคนแรก
คุณเนวินนี้ไม่ใส่เกงขายาวอีกต่อไปแล้วใช่ไหมชีวิตนี้
ไม่เคยเห็นเลยไปงานศพเป็นประธานงานศพเลยก็ชุดกีฬาหมดเลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยคุณกรุณา ไม่เจอนาน นี่ อีกเรื่องหนึ่งนะคะเมื่อเช้านี้เองท่านผู้ชมค่ะ คุณกรุณาชิดชอบนะฮะ
ที่ถนนสุขุมวิทย์เลยขาเข้านะคะเข้าเมืองเนี่ยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะ
บริเวณหน้าเกรดเวย์เอกมัยเนี่ยช่องทางด้านซ้ายเกิดเหตุเพลิงไหม้
รถประจำทางสายปอสี่สิบเลขทะเบียนจะมีเลขทะเบียนทำไม

หนึ่งสามสี่หนึ่งเมื่อวานเมื่อวานมายูหยิบเลข

ขณะที่เจ้าหน้าที่นะฮะแล้วเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาควบคุมเพลิงได้
ทีแรกเนี่ยไหม้นิดหน่อยก่อนโชคดีที่คนโดยสารเนี่ยวิ่งออกมากันหมดทันนะฮะ
จากนั้นก็ไหม้แบบยับเลยแต่เช้าเลย
รถนั้นเสียหายทั้งคันแต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
เนื่องจากว่ามันไม่ได้ไหม้ตู้มทีเดียว
มันค่อยไหม้ขึ้นมาแต่พอไหม้แล้วนี่คือ

ประจำทางนี้ระบุว่าเป็นเวลาเก้าโมงยี่สิบห้านาทีนะฮะ

ล่าสุดผู้อำนวยการขอสมกเปิดเผยว่า
สาเหตุจากเกิดจากระบบไฟฟ้าขัดข้อง
ภายในห้องเครื่องคือไฟช็อตนั่นเองนะฮะ

ทำให้ไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ

อายุการใช้งานประมาณ สิบ ปีแล้วนะคะ
ปี ก็ถึงเวลา นี่นานไหมมันควรจะลบ

คุณเอ้ยอย่าให้เซ่โอ้โหพี่ค่ะ

ตอนนั้นคงจะ
เสียวาบเหมือนกันนะเออไม่รู้ไม่รู้ อยู่ใต้ใต้เร็ว ไม่รู้ว่ามันไหม้ขนาดใต้รางเลยอะ

ทำให้เกิดควันดำ สวัสดีข่าวใส่ไข่ทุกวันค่ะสวัสดีค่ะ ถูกนะฮะ

เซียงตานมณฑลอยู่นานเนี่ยนะคะ
ก็มีทางคือคือจะอยู่ทางตอนกลางของประเทศจีนนี่แหละนะฮะ
ถูกสั่งปิดชั่วคราวหลังจากที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยทราบชื่อทีหลังว่า

โอ้โหสำเนียงสุดยอด โอเคไหมอายุห้าขวบนะ
ก็ถูกครูประจำชั้นรากตัวไปกระแทกกับกระดานดำ

จนทำให้ได้รับบาดเจ็บหัวแตกเลยค่ะ

ต้องบอกว่าพอเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นคุณไปดูคลิปพร้อมกันนะ
อยู่เนี่ยเด็กเขาก็นั่งอยู่ตรงนี้ครูก็เดินมาแล้วก็จิก

กระแทกเข้าไป กระแทกเข้าไปนี่โอ้ย

จิกหัวอีกนะจิกผมบอกว่าให้ยืน พิง
นี่ดูใหม่นะ เด็กตัวนิดเดียวลาก
พอล้มแล้วก็จิกขึ้นมา
อ่าแล้วก็แทกเข้าไป แล้วมีผู้ใหญ่เห็นด้วยนั่นน่ะ
ก็นั่งกันอยู่ข้างนู้นนะเหมือนเป็นผู้ปกครองหรือเปล่า
อันนี้เนี่ยนะเขาก็ครูเนี่ยนะเขาก็ให้ยืนเนี่ย
เอาหลังพิงกระดานดำไว้ก็ยืนไปอยู่สักพักนึงเนี่ย
ผลปรากฏว่ามีเลือดไหลออกมาตรงบริเวณด้านหลังของศีรษะ

อีครู โกรธเครื่องอะไรกัน เด็มก็นั่งกันอยู่ ดูสิ นั่นน่ะสิ มันจะดื้ออะไร
ถ้าเป็นลูกเป็นหลานเราจะคงช้ำใจแน่เลย

คือพอเห็นเลือดไหลปั๊บเนี่ยก็ไปตรวจดู

คือครูฝ่ายผู้ปกครองโรงเรียนอนุบาล
ก็ได้ออกมาขอโทษพ่อแม่เนี่ย

ทางโรงเรียนนี่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการบริหาร

เป็นครูประจำชั้นของเด็กเนี่ยนะ
เป็นต้นเหตุเนี่ยอ้างว่าตัวเองเนี่ย
พอเวลามันโมโหเนี่ยมันไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้

ไม่มั่นคงในขณะที่ลงมือเธอคิดดูดิ
นางนางพูดมาอย่างนี้ โอ้ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้ฉันเลยเอาอัดเด็กเข้ากระดาน เข้ากระดานไป
เวรกรรมไหมและนี่ตอนนี้เนี่ยนะตำรวจก็เลยต้องแบบว่าให้ปิดโรงเรียนเลยนะ
เพราะต้องการสอบสวนให้แบบว่าละเอียดยิบเลยนะว่าอะไรมันเกิด
ยทำมาก่อนไหม เอาเหรอ ไม่เคย พร้อมกับควบคุมนะแล้วก็ปรับนะครูไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ
ปิดไปใช้เวลาทั้งหมดสิบห้าวันนะเพราะว่าต้องการสืบสวนให้ละเอียดอย่างแน่นอน
อันนี้เนี่ยดิฉันว่าเนี่ยนะ คือเท่าที่ดูเนี่ยเด็กมันนั่งอยู่เฉยๆตรงนั้นนะ
แต่เราไม่รู้เอาอย่างนี้ดีกว่านะเราไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเด็กไปทำอะไรบ้างหรือเปล่า
หรือว่าสั่งให้ทำอะไรหรืออย่างไรเนี่ยนะหรือเด็กอาจจะดื้อไม่ทำหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้น
เพราะในนี้เขาบอกว่าเด็กเนี่ยก็จะดื้อที่ไม่ทำตามอย่างนี้นะฮะ
ครูเขาก็เลยคงจะโมโหแต่ตอนนี้เนี่ยพอครูโมโหเนี่ย มันไม่น่าจะทำหนักถึงขนาดนั้น
มันควรจะแบบอะทำโทษโดยการตีหรืออะไรอย่างงี้ ไม่ใช่ว่าเลือเอาจิบกระแทกโพกเนี่ยไอ้ยาตายห่าสิหัวเหิน ใช่แล้วเด็กมัน ให้ยืนหน้าชั้นไม่ให้นั่ง เด็กห้าขวบ
อะไรไม่ได้อันนี้ดูแล้วสลดเนอะน่าเกลียดมากเลย
อะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเอากลับมาที่เมืองไทยดีที่มันยังไม่เกิดขึ้นในเมืองไทย

แต่ว่าไม่เคยแต่เคยโดนใบสั่ง

เขาบอกว่าสอนอนน้องแข็มเนี่ยปรับปรุงโรงพัก
ปรากฏว่าเจอเรื่องดีทั้งวัน
อะงั้น เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง ปรับฮวงจุ้ยอย่างเงี้ย
เดิมจากไหน อะกลับมากันฮะ
พี่เหมียวก่อน ใช่ที่เราเห็นภาพนะฮะหลายคนเห็นแล้ว
เราจะมาเสนอรายละเอียดนะคะนั่นคือในห้าง
ไม่ใช่ค่ะร้านสะดวกซื้อเซเว่นนั้นโลกออนไลน์เขาก็แชร์
พนักงานเซเว่นอีเลฟเว่นนั่ง ยองยองกันอยู่หน้าตู้แช่ เลย แล้วก็จัด สำรับกินกันเลยนะคะ นั่งกินข้าวกัน ใช่ไหมเอา ทำไมอะเอาทำ เขาหิว
แล้วก็ยังไม่เท่านั้นนะคะยังตะโกนคุยกันแล้วก็ใช้ภาษาที่แบบว่าแข็ง
ก็บอกว่าพูดพูดหยาบคายด้วย ทำไมไม่ไปกินข้างหลัง
ก็นี่ไงทำไมไม่ไปกินข้างหลังแล้วนี่ตั้งโต๊ะเอารังขึ้นมา
ก็มีคนนึงเนี่ย ไม่ใช่มันมีห้อง เดินเข้าไปไม่ใช่เหรอ มันมี มี มีแต่ก็ไม่ได้กว้างขวางหรอก
แต่ก็มันไม่ใช่เรื่องจะมามากินอย่างนี้อันนี้นี่ คือ ตั้งกิน กันแบบว่าเหมือนเป็นร้านอาหาร เลยนะฮะ เออ ก็ใช่ไง เยอะไปไหม
ผู้บริหารร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยนะคะก็บอกว่ารับทราบเรื่องดังกล่าวแล้ว
พร้อมกับกล่าวตักเตือนพนักงานทั้งสามรายโดยทั้งหมดนั้นเป็นพนักงานชั่วคราวของสาขาดังกล่าว
สาขาไหนสาขาไหนมาดังกล่าวดังกล่าวเขตไหนสาขาดังกล่าว
แต่วันนี้ เซเว่น ไม่ชั่วคราวไงมันก็ต้องมีการอบรม
ทุกวันนี้มันไม่ใช่เป็นเจ้าของคนเดียว นี่นี่คือคนที่เขาไปเนี่ยเขาก็โพสต์ลงเลย
เอามากินแล้วก็ตั้งนี้นะแล้วคนหนึ่งเป็นพนักงานสาขานี้แหละเพราะจำหน้าได้คือบาง
บางคนไม่ได้ใส่เครื่องแบบ แล้วก็เอาลังเนี่ยพี่ลังสีเขียวซึ่งใส่อาหารเช้าเนี่ย
นมปังเนี่ยซึ่งใส่เป็นอาหารชั้นเอามาปีนแล้วก็หยิบของ

เขาจะต้องแบบว่าดูเคาน์เตอร์ไปด้วย

นางไปนั่ง อ๋อหมายถึงว่าพนักงานน้อย

มันจะจริงอย่างนั้นได้ไง ตรงนั้นคงอากาศมันร้อนแล้ว

คืออย่างนี้พนักงานของเซเว่นเนี่ย

อันนี้ก็ไปที่สาขาคืออาจจะมีการ

นางก็มีเหตุผลของนางไง

เออเธอไปคิดกันก่อน เออเออจอยจอยอย่างเงี้ย ส้มตำดูดปูกัน อย่างเงี้ย ก็ไปก่อนอย่างเงี้ยคุณแม่ เลิศอะ ดูดปู ใช่ใช่ใช่เป็นไปได้ แต่ก็คืออย่างที่ว่าแหละเขาก็บอกว่า อีบ้า ไม่คือคือมันไปไม่ได้ที่พนักงานเนี่ย จะน้อยมันต้องเป็นกะ เพราะฉะนั้น เขา นับเขานับ อะใช่อย่างนี้ถ้า พูดได้

แล้วทำไมเด็กของเธอทำอย่างนี้เธอรับได้ไหม ไม่ได้หรอก แต่มันก็เนาะนานาจิต ไม่ได้

ก็คืออันนี้มันก็อลังการไปหน่อยนะ
ลังการแบบ ยองกินเออเทของกิน

คือจัดสำรับเลยแล้วก็หน้าตุเช่
เราไปกันที่สอนอนหนองแขมกันดีกว่า
วันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะฮะแล้วก็
ผู้กำกับการสถานีหนองแขมนะฮะแล้วก็ชาวบ้านประชาชนชุมนุมหนองแขม
จำเป็นจะต้องไปนิมนต์พระเก้ารูป
เจริญพุทธมนต์ในพิธีบูรณะซ่อมแซมแล้วก็ปรับปรุงอาคารสอนอนองแขมหลังเก่า

ซึ่งกลางกลางสอนอหลังเก่าเนี่ย
จะต้องมีการมอบชุดไทยอย่างนี้
เขาเป็นคนหนึ่งซึ่งทันได้ใช้อาคารหลังเดิมเป็นสถานที่ปฏิบัติราชการ
เขาเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนี่ย

ร้อยตำรวจเอกอิสระผลอินนะ ตนเองเนี่ย มารับราชการตำแหน่งลูกแถว
ที่โรงพักหนองแขมแห่งเดิมเนี่ยจนย้ายไปที่ทำการแห่งใหม่
ตอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ปัจจุบัน ห้าสิบเจ็ด ปีแล้วที่ตั้งโรงพักเดิมเนี่ย ก็สิบปีผ่านไป
มีความผูกพันกับคนในหมู่บ้านมากคนในชุมชนมาก
ตลอดระยะเวลาเจ็ดปีที่ตนรับราชการที่นี่ต้องยอมรับอย่างหนึ่ง
มีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้ง
อาทิเมื่อจะมีการซ่อมแซมอาคารหรือปรับปรุงทัศนียภาพใดภายในโรงพักเนี่ย
มักจะมีชาวบ้านที่เดินมาทำธุระเนี่ยจะเห็นวิญญาณ
วิญญาณจะมาจากไหนสมมุติวันนี้คุณจะมาแจ้งความ
จะต้องถูกผีเข้าสิง
แค่คิดจะปรับทัศนียภาพหรือแค่คิดจะทำอะไรเกี่ยวกับ
แค่ซ่อมแซมนะซ่อมแซมปรับปรุงอาคารนะ
จะเดินเข้าไปแจ้งความว่าโดนข่มขืนอย่างนี้

ถ้าพวกมึงจะทำอะไรพวกมึงต้องบอกกู

พวกแบบขโมยขโมยแอปหรือเปล่าผีเข้าได้ตำรวจบ่อย

ว่าเวลาที่คิดจะปรับปรุงนะ

ทางผู้บังคับการเมื่อทราบเรื่องเนี่ย
ในที่สุดก็ต้องมาขอคำมาผ่านร่าง

อันนี้คือเหตุการณ์ทั้งหมดห้าสิบกว่าปีที่เกิดมานะครับ

แล้วก็เชื่อว่าวิญญาณของเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ในโรงพักแห่งนี้มีจริงๆ
นอกจากนั้นวิญญาณเจ้าที่เจ้าทางและโรงพักแห่งเดิมเนี่ย
ตรงกลางเสามันตกน้ำมัน

เสาตกน้ำมันตั้งอยู่ด้านหลังอาคารหนึ่งต้น
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีต้นโพ
ต้นโพอยู่ด้านหน้าห้องน้ำอีกหนึ่งต้น

เมื่อเดือนสิงหาคมเมื่อปีที่แล้ว

ผู้บังคับบัญชาเนี่ยดำริว่า
เราจะขอปรับปรุงทัศนียภาพให้ดีขึ้น

แค่คิดจะปรับทัศนียภาพให้ดีขึ้นนะ

เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตน้องแขมเนี่ย
ก็นำเลื่อยมาตัดต้นโพถูกไหม

ตัดนิ้วออกนิ้วมือถูกเลื่อยยนเฉือนจนเกือบขาด
แต่พอตำรวจมาขอเข้ามาก็ทำการตัดต้นโพเองนะฮะ

ถ้าไม่ขอคำมาไม่จุดทูปบอกเขา

แต่แค่ขอคำมาเจ้าที่เจ้าทางกับเสาตก

คนถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย

เสาร์นี้เด็ดจริง

มันตัวดีเลย พี่ม้าไปเอง ไม่ต้องเกี่ยงกันหรอก ไม่มีอะไรหรอก โอ้ไม่มีอะไรหรอก
ฝนจะตกอีกไหมอะ แน่นอนค่ะ
ประเทศไทยตอนบนนะคะมีอากาศร้อนหลายพื้นที่
เตือนนะคะช่วงวันที่เก้าจนถึงวันที่สิบสามพฤษภาคมนะคะ
ก็จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ตกหนักบางแห่งค่ะ
ในวันนี้นะคะคือวันที่ แปด พฤษภาคม
กรมอุตุนิยมวิทยารายงานสภาพอากาศลักษณะทั่วไป
ระบุบริเวณความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเนี่ยปกคลุมประเทศไทยตอนบน
ทำให้บริเวณดังกล่าวนี้นะคะมีอากาศร้อนหลายพื้นที่ค่ะ
ในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยนะคะ
พัดปกคลุมนะคะทะเลอันดามันแล้วก็ภาคใต้
ก็จะทำให้บริเวณภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
แล้วก็ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าขนองมากกว่าบริเวณอื่น
สำหรับในช่วงวันที่ เก้า จนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม
ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน
แล้วก็ภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น
ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปก ปกคลุมนะคะบริเวณ กัน

ก็จะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง
ขอให้ประชาชนนะคะระวังอันตรายจากฝนตกหนักแล้วก็ฝนที่ตกสะสมเอาไว้ด้วย
อาจจะน้ำท่วมได้นะ คะคุณ จะเหลือเหรอคะ กรุงเทพถึงแน่ๆใช่ไหมเออ
ก็ สิบสาม ปีนี้ฝนเยอะเนาะ ปีนี้ฝน เยอะมาก ก็ตั้ง สง กรานต์ก็ตกจำได้ไหม
แต่ต้นปีมามีเดือนไหนที่ไม่มีฝนบ้างอะ
นี่จะบอกว่ามันมีฝนเกือบตลอดเวลาเลย
จนลืมไปเลยนะว่ามันเหมือนเป็นหน้าฝนตลอดเวลา

แต่ว่าปกติช่วงเปิดเทอมก็จะ

แต่ นี่เข้าฤดูฝนแล้ว ประกาศว่าเนี่ยประมาณอีกครึ่งเดือนนี้จะถึงนะ อ่า ถึงฝนแล้วใช่ไหม

แต่ปีนี้ไม่ร้อน ยังไม่ร้อนแบบสี่สิบสอง สี่สิบสามแบบปีก่อนเนอะ
น้องแองจี้มาเดินแถวอินธรรมระหรือเปล่าจ๊ะ
แองจี้ไปไหน มา เราไป ทำอะไรแองจี้
ไม่จริง คนอย่างหล่อนแล้วจะไปซื้อส้มตำก็แดก นี่ไง
อยู่หลังอยู่หลังช่องนี่ไงคุณแม่
คุณแม่ วันหลังต้องยืมแว่นตาคุณแม่มาไว้ใส่สีดำมันลดมีคนโหวตคุณแม่แต่งตัวสวย ไปลำปางอะทักทายไหม เป็นคนมี taste ไหมล่ะมึงนี่อยู่ เป็นคนมี taste

บางทีเนี่ยแองจี้หล่อนนี่เป็นคนที่อยู่เป็นนะโอเค เบรกกันสักครู่ช่วงหน้าชมพู่เป็นยังไงครับอะอารมณ์ดีแล้วชมพู่เป็นไง
ชมพู่ ไปอีกแล้วเหรอ เอ๊ะฉันเห็นดาราไปกันเยอะ ก็จะไปคานไง ไม่ขึ้นคานแต่ไปคานปีที่หกแล้วจ้ะ
มีมีเดี๋ยวสิเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟัง

ไปสิปีนี้เป็นปีที่หก แล้วนะคะ ดาราไปเยอะๆนะ
ดาราไปเยอะเดี๋ยวจะบอกว่าเพราะอะไรนะคะ
งานเขาจะมีกันเนี่ยนะคะตั้งแต่รู้สึกจะประมาณถึงวันที่สิบเก้าอะ
เนาะก็แปดถึงสิบสามนะฮะ
ออกเสียงอันนี้ออกเสียงเป็นฝรั่งเศส ลาเลียว
ต้องเอาลิ้นออกมาด้วย ไม่ใช่ลอรีอัลนะลาเรีย ลิ้นยาวลิ้นสั้นลิ้นสั้นพูดไม่ได้ ลาเลีย
ต้องบอกว่าเป็นมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกนะตอนนี้
มาดามลอริยาเนี่ย ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมยังมีชีวิตแต่ว่าเป็นทอดที่สามที่สี่แล้ว
แม่เจ้า แน่นอนก็นางก็ยกเซ็ตช่างหน้าช่างผมไปหมด
เหรอป้อมวินน้องวินิตไปหมด ไปหมดเลยเพราะตอนนี้เนี่ยช่างลาลียากับช่างแต่งหน้า
ไม่ต้องมายุ่งกับฉันแล้วฉันเนี่ยมีฤทธิเดชที่จะสามารถเอาช่างเนี่ยไปได้แล้ว
แก๊งนางมีใครบ้างอาจารย์เอก อาจารย์เอกพี่หวานเจี๊ยบพี่ยอด ไหนเอกอยู่ไหน ยอด
นั่นน่ะอาจารย์เอกที่อยู่ข้างบนไง ช่างผมเอาไปสองเลยเหรอ แม่มันชุก
ช่างผมกี่คนน่ะช่างหน้ากี่คน ช่างหน้าสองช่างผมสอง ช่างหน้าสองคน
ฟังสิทำไมต้อง เช้าก็จะต้องไปลันล่าลันล่านี่นี่
กว่าจะไปเดินพรมแดงเนี่ยกลางวันก็จะต้องไปหลั่นล่าหลั่นล่าที่นี่เข้าใจไหม
กว่าจะกลับมาแต่งใหม่เดี๋ยวฉันไปเดินพรมแดงพอเดินพรมแดงเสร็จแล้วมาก็ต้องมีงานปาร์ตี้หลั่นละหลั่นละหลั่นละ
ดังนั้นช่างต้องช่วยกันสลับกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกันเลยทีเดียวถามฉันสิฉันเคยไปมา

ก็ เราก็ไปถามว่า
ลูกสาวกังวลอะไรไหม

ลูกเลิกสามีนี่ไม่ได้ไปเลยนางก็ฉายเดี่ยวไปเลยทันทีเลยนะ

ปีแล้วก็ยังเอาลูกไปเดินอยู่บนพรมแดงด้วยกันเลยทีเดียวนะคะ
แต่ว่าก็ก่อนเดินทางเนี่ยเราก็
นางก็ได้พูดคุยกับลูกบอกว่าได้คุยกับลูกชายแล้ว
บอกให้เขารู้ว่าเราจะต้องไกลกัน
ตอนนี้ไม่ห่วงอะไรเลยเขามีคนเลี้ยงง่ายมากนะฮะ
แล้วก็มีคนดูแลอยู่นะคะ
เรากังวลเรื่องเดียวคือคิดถึงเขาเท่านั้นเองนะคะ

ไปส่งถึงเกรดเลยอะ อืม อืม

แต่วันนี้ดาราที่แบบเล่นหนังจริงที่ได้เข้าฟัง

คุณถามว่าทำไมดาราเยอะแยะมากมาย

อะไรนะคนที่เสนอสินค้า

ต้องไปแล้วก็อยู่ในลอรีอัลอย่างนี้นะ
แต่ว่าต้องไปทำเพื่อที่จะแบบว่า

เข้าไปอยู่ในเฟรม
ของนีเน็ตไอดอลคนนี้ฉันพูดไม่เป็นเขาเรียกว่าอะไร
เพราะตั้งแต่โดนโดนเรียกตัวไปเป็นพยานเรื่องเกี่ยวกับรีวิวแล้วเริ่มเบลอ
เขาเรียกว่าอะไรอะภาษาอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร
เป็นช่องของตัวเองเขาเรียกว่าอะไร

ไม่ใช่ของเน็ตไอดอลเขาจะมีอะไรของเขาอยู่ในยู
อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้ก็ไปพูดอะไรอย่างนี้
ก็เป็นของเราแล้วก็จะแบบว่านำเสนอต่างนานา
มีดาราคนอื่นเนี่ยก็ถูกไป

เพื่อให้นางเน็ตไอดอลเนี่ยสมมุติว่าตอนนี้เนี่ย

ด้วยไปปุ๊บนางนี้ก็ปุ๊บแต่งหน้าปุ๊บนี่ไง
ปุ๊บนี่มีนางเอก
ตี้บล็อกเกอร์เนี่ยเขาก็แต่งอีนางดาราคนนี้
เหรอไม่แต่ยังออกแบบไปโดนเชิญไปจริง
ออกแบบเป็นดาราไทยที่ได้ไปพูดเลย
ออกแบบนี้ไปมันมาทุกงานแหละ

ออกแบบเนี่ยนะ
ขอบอกอย่างนั้นแม่ออกแบบนี้นะ
ไปทุกงานของจีนหมดเลย
ได้รางวัลนู่นนี่นู่นนี่นั่นต่าง

เมืองคานต้องไปเพราะว่าฟังนะ

ริมทะเลเนี่ยก็จะมีบูธต่างตั้งเนี่ย

ฟังฉันสิฉันเนี่ยไปเห็นของจริงมาหมดแล้ว
อย่ามาโกหกกัน

ประเทศอินเดียประเทศ
เขาจะเอาหนังไปขายแล้วก็มีประเทศไทย
น้องเนี่ยคงจะต้องไปอยู่ในบูธของประเทศไทย

แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นค็อกเทลเลี้ยงอะไรอย่างนี้

บายเยอร์ทั้งหลายเนี่ยเข้าไปแล้วก็

แล้วก็ดาราก็มาซื้อมาซื้อมาเชิญอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วไม่แน่ใจ
ถูกเสนอชื่ออยู่ในนั้น ถ้าได้ถ้าเสน ได้แล้วนางได้เดินแล้ว นางเป็นดาราไทยที่ถูกเสนอชื่อแล้ว คือเขาต้องรอ waiting list นะคุณแม่มันจะมีแบบกลุ่มแบบว่ายังบลัดกลุ่มนั่นกลุ่มนี่อย่างเงี้ย นี่

นี่เขานี่เขา พอใครมาก็ไม่รู้
มันก็ยืมเอากล้องอยู่อย่างนี้อ๋อ

พออีที่ใครก็ไม่รู้ต่างชาติ

ปูปายานี่ก็ไปแบบอย่างที่ฉันบอกตั้งแต่แรก

อย่างนั้นน่ะ ไม่แต่วูดดี้ก็ได้เดินพรมแดง ได้เดินพรมเดียวกับชมพู่นั่นแหละ

ไม่รู้เขาไปกันง่ายอย่างนี้เดี๋ยวนี้เขาไปกันได้นะ

วันนี้คุณอยากจะไปเป็นดาราฮอลลีวูดไหม

เขาสามารถหาวิธีให้คุณไปเดินได้
มันถึงมีเรื่องโป๊ะแตกดาราเกิดขึ้นเยอะแยะ

ไปเดินแล้วช่างภาพไม่รู้จักเนี่ย มันไม่สนใจเลยนะ
นางไปถ่ายรูปลงไอจีไงคนรวยอะ
แค่นั้นเองไม่แต่เธอเข้าใจไหม
เดินมานี่นะเอาอย่างนี้นะเวลาดารามาเนี่ย
มันจะมีบอกเลยนิโคคิดแมน
จริงก็เนี่ยไปสัมผัสมาแล้ว
เขาไปในนามของฉลาดเกมโกง
แล้วก็เดินมานะแล้วก็
ก็อย่างนี้แต่คราวที่แล้วยังโดนแบบว่า
เป็นคนสุดท้ายแล้วช่างภาพไม่สนใจเลย อืม

ปูปายาบ้างดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูว่าปูปายาจะได้เดินวันไหนเนาะ

ปูปายานี่เมื่อวานไปเจอคุณเอสุปชัย
ซึ่งอย่างที่รู้ว่าตอนนี้ปูปายาเนี่ย

เขาเป็นเด็กที่เอไปตามมาเลย

ดูดปากเพราะว่าแก้มันใหญ่ไงก็ดูนี่
ขนาดดูดไขมันออกไปแล้วนะ นะนางก็บอกอย่างนี้
ความสัมพันธ์ของเอสุภาชัยกับปูเนี่ย
ก็บอกว่าดูเหมือนจะเหินห่างกันไปตามการละเวลา
แต่สุดท้ายแน่นอนความรักนางก็ยังมีกันอยู่
แล้วก็เอสุภาชัยก็โพสต์รูปคู่กับปูปายา

พี่เอดีใจที่ได้บังเอิญเจอกันนะคะ

มันทำให้พี่เอคิดถึงวันเก่าตอนเด็ก

ปรายาสวนดอกไม้

น้องปูก็ร้องไห้บอกว่าไม่เอา
แต่วันนี้พี่เอดีใจที่ไปยาสวนดอกไม้

ก็นางชอบบางทีดูดดูดดูดฉัน
นึกว่านางไปฉีดโบท็อกแล้วกรามยึดกรามเนี่ยไม่ใช่ก็นางชอบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนึกออกป่ะแล้วก็ดูดปากมัน
กล้ามเนื้ออะไรก็เลยเบี้ยวนางก็เลยต้องไปรักษา เอียง เอต้องเอียง

ฉันเคยจะเอามาถือแล้วมันแบบพี่เหมียวมันใช้ไม่ได้อะ

จริงแล้วเนี่ยแอร์เมสเนี่ยทำมาสำหรับใส่อาน ม้า อืม
งั้นช่วงหน้าไปดูนะคะรักกันมาสิบสามปีจะแต่งแล้วค่ะจะเป็นคู่ไหน

ก็รักกับน้องเจี๊ยบพิจิตรามาตั้งนานแล้ว สิบสาม ปี
แล้วก็มีข่าวจะแต่งจะแต่งจะแต่งคนก็ถามตลอดเขาก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างนะฮะ
พูดเองแฟนไม่สบายใจเท่าไหร่นักเพราะว่าทำไมเงียบไปอย่างนี้นะ
โพสต์ภาพของเจี๊ยบนะว่าวันนี้ตะเวนดูสถานที่จัดงานแต่งงาน
นี่ไงเป็นรูปเจี๊ยบขึ้นมานะฮะแฮชแท็กหวานปนฮาว่า
ส่วนใหญ่ก็ยินดีนี่แหละเพราะว่าก็ลุ้นลุ้นไม่รู้จะลุ้นทำไมนะฮะ ทำไมนางถึง
ทำไมนางถึงเพิ่งแต่งรู้ไหมเพราะตอนแรกจำได้ไหมตอนนั้นนางเปิดชาบู
ต้องจ่ายอยู่ดีก็มีหนี้สินมาสามสิบ ยี่สิบหรือสามสิบล้านอะ
ช่วงแรกหรือเปล่าอาจจะเป็นไปได้ นี่เธออย่ามาหาว่าคุณ
หรือใจเธอไม่คิดออนภาใจเธอไม่คิดเออ ไม่แต่ฟิลเลอร์
มาดูนี่ดีกว่าเขาบอกว่าตั๊กเนี่ยดูแล้วแบบว่าไม่แพ้

ดังนั้นเนี่ยตัวเขาเองค่ะก็จะต้องไปนะฮะ
เป็นตัวแทนของเจ้าของหนัง
นำหนังไป ฉายหน้าที่นั้น

เป็นการไปแบบชนิดที่หรูหลา
ไฮโซกันเลยทีเดียวนะคะเพราะอยู่เกินหกดาวอะ

อย่างจะกินจะอยู่จะนอนจะเที่ยว เออนี่เกินเลยหกดาวเลยมีอะไรไหมใช่แล้วแบบว่า ดูหรูหราต่างๆนานา ห้าดาวมันก็สุดแล้วนะ
แต่ว่าเวลาเอารูปลงมาใน
ชุดนักแพงนักซื่นหลุยเสื้ออะไรอย่างนี้หมดเลย
มาแล้วบอกว่าก็ดูไม่แพง เออ โอ้โหคุณแม่ชุดแพงอยู่นะ ชุดแพง จริงๆเนี่ยนะเสื้อผ้าแพงๆเนี่ยนะ นางซื้อหลุยซื้ออะไรอย่างงี้หมดเลย
หรือว่าเสื้อผ้าไม่แผงเนี่ยนะ
เวลาพอเอามาใส่กับคนที่เป็นไม้แขวนเนี่ย

มันจะทำให้ชุดนั้นดูดีขึ้นหรืออะไรอย่างนี้

บอกว่าชุดที่คุณแม่จะใส่

ชอบการสรุปของคุณ
สรุปจังเลยอะ มันอยู่ที่
นี่ฟังอย่างนะ

วันนี้สี่ทุ่มสิบนาที

เราจะย้อนรอยอาณาจักรพญานาค

ปกติเนี่ยเราจะไปเปิดที่หนองคายอะไรก่อน
วันนี้เราจะไปเปิดที่นครพนม

เราจะไปเปิดที่นครพนมพระธาตุพนม
เราจะพาเข้าไปในพระธาตุพนมข้างใน
เราจะไปที่กุฏิพญานาคนะฮะ

มูไนท์เราจะไปตามรอยพญานาค
มีเรื่องอะไรเกี่ยวกับพญานาคอีกมากมายที่

ทำงาน สามสิบ นาที คุณมดดำมู สาม วัน

เราจะไปกันทั้งเดือนเลย แต่เราได้เนื้อหา

แน่นอนเราขอเสนอตอนที่หนึ่งกันก่อน

ทุ่มสิบนาทีนะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับ